ไปดูเรื่องของวัดพระธรรมกายกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ที่ประตูสี่วันนี้เนี่ยเจ้าที่มีการลื้อถอนสิ่งกีดขวางนะคะ
แต่ว่าลูกศิษย์ก็ยังคงนั่งสมาธิกันอยู่ตรงนั้น
คือลูกศิษย์เขาบอกว่าไม่มั่นใจว่าจะมีเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจค้นอีกหรือเปล่า
เพราะว่ายังมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องของความปลอดภัยอยู่ในบริเวณนั้นค่ะ
พร้อมกับพระสงฆ์อีกหนึ่งรูปที่สำนักงานอัยการจังหวัดธัญบุรีค่ะ
พร้อมพระสงฆ์วัดพระธรรมกายอีกหนึ่งรูปนะคะ
ได้เดินทางเข้าพบอายการจังหวัดธัญบุรี

กรณีขัดคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ลงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์
ฐานขัดคำสั่งไม่มารายงานตัว
ซึ่งเมื่อวานนี้มีพระสงฆ์เดินทางไปพบอัยการแล้ว เก้า รูปค่ะ
ยังเหลือพระสงฆ์ของวัดพระธรรมกายอีกสองรูปนะคะ
ที่ยังไม่ไปรายงานตัวกับอายการ
นายปัญญาถาวรอัครนินทนายความ
ที่ดูแลด้านกฎหมายให้กับพระผู้ใหญ่ของวัดพระธรรมกายบอกแบบนี้ค่ะ
พระทั้งสิบสี่รูปไม่รู้ว่ามีหมายเรียกครั้งที่สอง
เพราะว่าหมายเรียกครั้งแรกก็คือสิบหกกุมภาพันธ์

แต่ไม่รู้ว่ามีหมายเรียกอีก สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้า

โดยทนายความยืนยันค่ะว่าพระสงฆ์ทุกรูป
พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แม้แต่พระธรรมชโยเอง

หรือความไม่เชื่อมั่นในอะไรบางอย่าง
ก็เลยไม่พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในตอนนี้

ไปดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันหน่อย

ก็มีการรื้อสิ่งกีดขวางออกบางส่วนค่ะ

ก็มีการรื้อหลังคารื้อแสลนออกเหมือนกัน
แต่ยังนั่งสวดมนต์กันอยู่นะคะที่หน้าประตู
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่มั่นใจ
ว่าเจ้าหน้าที่จะบุกเข้าไปตรวจอีกหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้ยังเห็นมีกำลังทหารบางส่วนอยู่ในพื้นที่
ส่วนประตูอื่นๆไม่ว่าจะเป็นประตูเจ็ดประตู
ตอนนี้เปิดให้ลูกศิษย์เข้าไปสวดมนต์ได้ตามปกติค่ะ